มาดูเรื่องของวัคซีนพ่นทางจมูกที่ผมคุยไปนิดหน่อยตอนต้นรายการ
หมอยงมาบอกว่า เดี๋ยวจะมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างให้คุณผู้ชมได้รับฟัง
ว่าทำไมไอ้วัคซีนเชื้อเป็นแบบพ่นเข้าจมูกเนี่ย

คุณหมอยงผู้วรวรรณครับหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

เชื้อเป็นแบบพ่นจมูกบทเรียนจากไข้หวัดใหญ่
คือไข้หวัดใหญ่เนี่ยเคยมีแบบพ่นจมูกมาแล้วนะครับ
โดยเทียบเคียงกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่พ่นจมูกที่พัฒนาจากเชื้อเป็น
จะไม่สามารถใช้กับกลุ่มเสี่ยงที่มีภูมิต้านทานอ่อนแอได้
เช่นเด็กอายุต่ำกว่าสองขวบหรือผู้สูงอายุมากกว่าห้าสิบปี
ใครใช้ไม่ดีอีกคนที่กินยากดภูมิต้านทาน
ผู้ป่วยโรคเรื้อรังหญิงตั้งคันผู้ที่กินยาแก้อักเสบ
เพราะอาจจะเสี่ยงอันตรายถึงปอดบวมและเสียชีวิตได้ นะฮะ
ให้วัคซีนได้เฉพาะกลุ่มคนแข็งแรงเออแล้วอย่างนั้นมันจะดียังไง
ในเมื่อมันสวนทางกับข้อเท็จจริงที่วัคซีนมันควรจะให้กับทุกคน
เพื่อลดการป่วยตายถูกไหมครับคุณผู้ชมฮะเอาลองคิดตามไป
ทำนองเดียวกันการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า พ่นจมูกจากเชื้อเป็นเนี่ย
ก็ห้ามให้กับใครอีกให้กับคนที่มีภูมิต้านทานต่ำ
ผู้สูงอายุหญิงตั้งคันผู้ป่วยโรคเรื้อรังเด็กเล็ก
ซึ่งจริงไอ้ที่กล่าวมามันเสี่ยงติดโควิดทั้งนั้นเลยนะ
กลุ่มพวกนี้นะครับหมอยงก็เลยบอกว่าดังนั้น
พ่นจมูกใช้ได้เฉพาะคนที่แข็งแรงเหมือนกับวัคซีนพ่นจมูก
หวัดใหญ่คืออย่างนั้นมันจะเกิดประโยชน์อะไรไหม
แม้จะใช้ง่ายใช้สะดวกแต่มันไม่เหมาะกับประเทศไทย
หมอยงว่างั้น ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับสหรัฐอเมริกานะครับ
ส่งมอบวัคซีนโมเดอร์น่าหนึ่งล้านโดสให้ไทย
นายไมเคิลคีธขอไปฮะไมเคิลฮีทอุปทูตรักษาการแทน
เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับ
บอกว่าวัคซีนไฟเซอร์ล็อตแรกหนึ่งล้านห้าแสนโดส
เมื่อเดือนกรกฎาคมเป็นการช่วยให้คนไทยเนี่ยนะครับ

ล็อตนี้เป็นล็อตที่สองวัคซีนโมเดอร์น่า
เพื่อช่วยให้ไทยบรรลุเป้าหมายการฉีดวัคซีนให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบของประชากร
ภายในเดือนมกราคมเพื่อปูทางไปสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
สหรัฐเขาภูมิใจนะที่มีส่วนช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย
ผ่านการมอบวัคซีนที่ปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ขณะนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกานะครับเขามอบมาแล้วนะ
จำได้ไหมไฟเซอร์หนึ่งล้านห้าแสนโดส
และตอนนี้เป็นโมเดอร์น่าอีกหนึ่งล้านโดส
ขอบคุณมากพี่ใหญ่สหรัฐอเมริกา ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ เยี่ยม